ส่วนคดีนี้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าผู้เสียหายไม่ต่ำกว่าครึ่งหมื่นแล้วค่ะ
ที่มีการหลอกลวงให้ทำงาน
แล้วก็จะได้เงินแสนนะคะให้ไปหาคนมาเยอะด้วยนะคะ
ก็ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ได้มีการจ่ายจริงเป็นการหลอกลวงค่ะ
ถามพี่รอปภเขาบอกว่า
บริษัทเพิ่งย้ายมาเช่าอยู่ แต่ไม่เคยมีใครมาทำงานเลย
นี่คือสภาพของสำนักงานแห่งหนึ่งนะคะ

เขาบอกเขาไม่เคยเห็นพนักงานมาทำงานเลยมีแต่สำนักงานแบบนี้ค่ะ
คือบริษัทนี้ตกเป็นข่าวหลังจากที่มีรายงานว่า
เปิดรับผู้สนใจให้มานั่งดูคลิปวีดีโอคอนเทนต์ในยูทูปในไอจี
จ่ายเงินลงทุนแล้วจะได้ค่าตอบแทนสูงถึงหลักแสน
คือง่ายนั่งดูคลิปก็ได้เงินแล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์พร้อมกับผู้เสียหายกว่าร้อยคนนะคะ
รวมถึงนายแทนคุณจิตอิสระสมาชิกพักประชาธิปัตย
ก็มาที่กองปราบปรามมาแจ้งความดำเนินคดี
กับบริษัทนี้ฐานหลอกลวงและช่อกงประชาชน
จนถึงขณะนี้เนี่ยมีรายงานบอกว่าผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนแล้วนะคะ

ขอให้สมาชิกรอฟังสถานการณ์ที่แก้ไขด้วย
เห็นไหมคะมึงโอนเองควายเองขออนุญาตอ่าน
หรือห้าห้าห้าโลภเองเขาก็มีความรู้สึก
อยากให้เน้นเรื่องการคือเขาบอกว่าถ้าอยากได้กำไรดีอยากได้เงินที่เราต้องการต้องลงหุ้นเท่านั้น
ก็ลงประมาณสี่ห้าล้านที่ลงนะคะ
สี่ห้าร้านเราก็ทำแค่สองสามเดือน
ก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ สี่ห้า ล้านเขา
คือเขาพูดมาน่ะคือพยายามพูดโทรมาหาเราเป็นระยะระยะ
นี่ค่ะก็เป็นวิธีการของมิจฉาชีพ
ที่ทำให้มีคนถูกหลอกไปเยอะทีเดียว

ผลตอบแทนสูงแล้วก็ดูเป็นงานง่าย
กดไลค์กดแชร์ดูคลิป
แต่นี่เป็นวิธีการที่เราต้องตรวจสอบเลย

หรือคนใกล้ตัวเราก็ได้นะคะ
คือเขาบอกบริษัทเนี่ยจะให้แม่ทีมหรือ downline เนี่ย
ชวนคนที่อยากได้รายได้ให้มาสมัครตัวแทน

ดูคลิปเสร็จก็โอนเงินค่าดูร้อยกว่าบาทให้
จากนั้นก็จะชวนต่ออยากได้เยอะขึ้นไหม
แล้วก็จะได้ค่าตอบแทนกว่าพันเปอร์เซ็นต์
เนี่ยก็จะใช้ตรงนี้ในการดึงดูดนะคะ

มาร่วมเป็นพยานในกลุ่มผู้เสียหายด้วยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าพฤติการของบริษัทเข้าข่ายหลอกลวง
เขาก็เลยอยากจะช่วยผู้เสียหายทวงคืนความเป็นธรรมค่ะ
ผมทำก็คือแนะนำแก้ไขปัญหาของมาเจอปัญหา อย่างเข้างานไม่ได้ อย่างกดงานไม่ได้ อย่างอัพ วี ไอ พี ไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็เอาปัญหาของลูกทีมส่งให้เขา เขาก็จะทำการอัพ วี ไอ พี ให้ แล้วทีเนี้ยบางคนถอนเงินไม่เข้าก็แจ้งมาที่ผม ผมก็ส่งให้เขา บางคนก็ถอนเข้า บางคนก็ถอนไม่เข้า นี่คือเหตุผลที่ผมเข้ามาในคำนี้ ถามว่าผมเป็นผู้เสียหายก็เป็นผู้เสียหายร่วมกันครับ แต่ว่าผมพลาดที่เข้ามาได้ได้เข้ามาเป็นผู้ช่วยเขา
ก็คือเขาชักจูงเข้ามาผมก็ไม่รู้เนอะ
ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าก็เป็นครั้งแรก
ที่ผมได้มีการลงทุนแล้วก็เจอแบบนี้เลยครับ
ทีมข่าวไปตรวจสอบหน้าเว็บนะคะ

ก็พบว่าไม่สามารถเข้าระบบได้
แล้วขณะเดียวกันก็ไปตรวจสอบข้อมูลจดทะเบียนบริษัทค่ะ
มีการจดทะเบียน สอง ล้านบาทตั้งแต่ปี หกสาม
กำไรขัดทุนปี หกสี่ อยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท
แล้วก็ปี หกห้า เก้าพัน บาทด้วยกันนะคะ
คือ อาคารที่ทำการใหม่ของบริษัทนี้เนี่ย
ทีมข่าวไปตรวจสอบจากหมายเลขปรายศนีย์เนี่ยนะคะ
พบว่าอยู่ในแขวงคลองตันเขตคลองเตย
ส่วนที่ทำการคาดว่าเป็นส่วนออฟฟิศ
ให้เช่าจากอาคารสูงนั้นน่ะนะคะ
ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าออฟฟิศแห่งนี้

หรือว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุง

หลังจากที่ไปลงพื้นที่ที่หน้าบริษัทนี้แล้วติดป้ายไว้ว่า
ออฟฟิศไม่มีคนทำการกระจกด้านหน้าด้านข้างติดสติ๊กเกอร์ป้ายเอาไว้
แจ้งว่าย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
ล่าสุดทีมข่าวก็ไปที่ปฐุมธานีตามพิกัดในเว็บเนี่ยค่ะที่เขาเคยลงเอาไว้
ก็พบเหมือนกันไม่มีคนอยู่มีห้องว่างไม่มีติดป้ายอักษรแจ้งชื่อบริษัท
เนี่ยค่ะก็เป็นแบบนี้ทั้งสองที่เลยนะคะ